ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเป็นดราม่าในโลกโซเชียลนะฮะ ค่ะ
ระหว่างอดีตพระมหาภัยวันอดีตพระเรียนธรรมเก้าประโยคนะฮะ
เป็นพระไทยอยู่ในวัดไทยที่รัสเซียนะครับ
พาดพิงอะเนอะ เออ โอ้โหเรียกเขาองค์เรียกเขาอีเลย ลองไปฟังนะฮะ
บวชแล้วสึกนะสึกไปแล้วสามารถกลับมาบวชได้นะอาตมาก็ไม่ได้ว่า
แต่ว่าอาตมามองว่าพฤติกรรมของ แพรรี่เนี่ยรู้ว่าพระมหาไพรวัล
มันไม่ได้ทำให้พระพุทธศาสนานั้นดีขึ้นเลยนะ
คล้ายๆกับเป็นการเนรคุณต่อสถาบันที่ตัวเองเคยได้อาศัย
มันได้ดิบได้ดีเพราะว่าการบวชเรียน
ตัวเองก็เคยเป็นลูกของคนชาวบ้าน
เป็นลูกของคนลำบากพ่อแม่ก็ลำบาก ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกกำพร้าหรือเปล่า
จุดเริ่มต้นมันคือคลิปเนี่ยแหละฮะอยู่ดีๆพระชาตรีพระไทยในรัสเซีย
ก็เนี่ยฮะมาพูดถึงทาง ไพรวันเขาแบบนี้แพรรี่ไพรวันเนี่ยนะฮะ
แพรรี่ไพวันเนี่ย อดีตพระมหาภัยวันเนี่ย ไลฟ์กลางดึกเมื่อคืนก่อนเลยนะครับ
แล้วอยู่ดีๆ คือมาว่ากูทำไม
แล้วไม่เห็นบอกเหตุผลอะไรเลยว่ากูเนรคุณตรงไหน มึงเลิกพูดเถอะว่าใครเขาเนรคุณ ใครเขาแบบไม่กตัญญู
ต่อองค์กรทุกคนก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นแหละ ทุกคนทำหน้าที่ทั้งนั้นแหละ
ฉะนั้นอย่าปากพร่อยและมาเที่ยวบอกว่าคนนู้นคนนี้อกตัญญูเนรคุณ
ถ้าองค์กรคณะสงฆ์ดีกับกูจริงกูจะออกมาแบบนี้เหรอคะไอชาตรี
บอกว่ากูเป็นลูกกำพาแล้วหนึ่งนะคะเออกูไม่ใช่ลูกปลาบูทอง
กูไม่ใช่เอ้ยค่ะแม่กูยังไม่ตายแม่กูยังไม่ได้เป็นปลาบู
แม่กูยังอยู่ค่ะแม่กูยังไม่ได้เป็นเป็นต้นมะเขือ
มาบอกว่ากูเป็นลูกกำพร้า ก่อนที่มึงจะว่าใครมึงไปเช็คประวัติเขาให้ดีก่อนนะคะ
อ่า นี่ฮะวิวาทะผ่านโลกออนไลน์ ฟาดมาฟาดกลับนะคะ
รัสเซียกับเมืองไทยระหว่างสองคือไม่เกี่ยวกับทางประเทศเขานะอาจจะเหมือนที่อยู่ของเขา
ครับอ่าเป็นพระชาตรีนี่เป็นพระไทยที่อยู่ที่รัสเซีย นะฮะ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับทีนี้มันไม่จบแค่ตรงนี้นะฮะ เพราะทาง แพรรี่ไพรวันที่ออกมาฟาดกลับทางพระชาตรีเนี่ย
อยู่ดีฮะ ทนายธรรมราช นี่โพสต์ภาพกับข้อความบอกไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
ดำเนินคดีกับแพรรี่ไพรวัน ฐานดูหมิ่นพระชาตรี หรือคณะสงฆ์
ทำให้ได้รับความเสื่อมเสียเสียหายนี่ไปยื่นแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
นี่นะฮะสพเมืองฉะเชิงเศร้านะครับ อ่า คือแล้วก็ยังบอกว่าถ้าเกิดถ้าหากทาง
พระชาตรีอยากจะให้ร้องทุกข์ดำเนินคดีกับแพรรี่ไพรวันให้เนี่ยให้เพิ่มอีกคดีเนี่ย
ก็ยินดีเป็นที่ทางปรึกษาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้ กองบุญทนายความ
เพื่อปกป้องและสืบทอดพระพุทธศาสนาจะดูแลให้โดยทนายธรรมราช
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้พระชาตรีนะฮะ
จ้าวาดวัดพุทธวิหารที่รัสเซีย ได้ออกมาโพสต์ขอโทษทางแพรรี่ไพรวัน
เพื่อขอจบดราม่าทั้งหมดนี่ฮะนี่เป็นรูปหัวใจมาเลยนะ
ค่ะตอนนี้เรียกตัวเองว่าพี่หลวงใช่ไหม ขอโทษน้องแพรรี่ อ่า
น้องเลยนะ เรียกน้องแล้วบอกคนเราเมื่อผิดต้องกล้ารับผิด จากอีเป็นน้อง
พี่หลวงต้องขอโทษน้องแพรรี่ที่ก้าวล่วง
เห็นด้วยกับความเห็นและทัศนคติของน้องทุกประการ
จงอโหสิกรรม จงอโหสิกรรม แต่วันนี้เมื่อช่วงเที่ยงเนี่ย จงอโหสิกรรม
ทางคุณไพรวัลได้ไปออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัย อ่า ใช่ค่ะ
ออกมาฉะพระชาตรีนี่ยับเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอะ
มีหลักฐานต่างนานาบอกนี่ความจริงมีหลักฐานเยอะแยะ
เรียกเงินไปปฏิบัติธรรม อ่านี่ฮะ
ใช้คำว่าไม่รู้พระรูปไหนเหรอ อ๋อ ไม่รู้
ไม่รู้อะไรยังไง นี่มีชกมีแชทเยอะแยะไปหมด
ทนายธรรมราชที่เขาให้วีดีโอคอลกันในรายการ บอกโอ้โหอย่างนี้ก็ถือว่าหมิ่นคณะสงฆ์อีกนะ ค่ะ
เดี๋ยวจะฟ้องอีก บางช่วงบางตอนเนี่ยทนายธรรมราชบอกว่า
แพรรี่เนี่ยจบเรียนธรรมเก้าประโยคเนี่ยอยากรู้ว่าทำอะไรได้บ้าง
แพรรี่ไพวันก็ฟาดกลับ ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันนะฮะ

ตอนนี้เป็นคาราวาสถือศีลห้า
หลังจบรายการทางคุณไพรวัลก็เลยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ
บอกอยากเรียนให้ทราบว่าบัตรนี้ได้มอบอำนาจให้ทนายความ
ไปคัดลอกการลงบันทึกประจำวันซึ่งทนายคนหนึ่งไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
หากข้อความในบันทึกประจำวันมีส่วนไหนที่ระบุเจาะจงตรงตัว
และกล่าวหาด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
จะสู้คดีและดำเนินคดีกลับ ด้วยโทษทางอาญาเช่นเดียวกัน
อ่าณวันนี้เป็นเท่านี้ พรุ่งนี้ว่ากันอีกที อืม ค่ะ